คุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าถามทั้งสองท่านด้วยว่า
ระหว่างสวยแบบศัลยกรรมกับสวยแบบสวยแบบธรรมชาติ

ชอบการทำศัลยกรรมเพราะว่าทำแล้วมันออกมาสวยไง
มันคือปีสองพันยี่สิบสองแล้ว
วันนี้เราก็เลยจะพาไปส่องความเห็น
ของคนที่เขาสวยมาตั้งแต่เกิด
สวยแท้แบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับการทำศัลยกรรมในยุคนี้

ทำบุญสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าสวยชาตินี้
หรือจะความสวยมันรอไม่ได้อะไรก็แล้วแต่
โลแกนเหล่านี้บอกเลยว่า
ทำให้วงการศัลยกรรมฟีเวอร์ขั้นสุด
เพราะชายหญิงยุคใหม่เขาไม่ได้มานั่งหวานใจ

ผ่าได้ผ่ายัดได้ยัด

ก็ทำใหม่ให้จบไปเลยค่ะ
อย่างนางเอกบาร์บี้ขวัญอุสามณี
ทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
สวยแท้สวยจริงสวยออริจินัลหมอไม่พึ่ง

แต่เมื่อต้องอยู่ต่อบนโลกอันซีวิลัยใบนี้
สาวขวัญอุสามณีก็ต้องขอยอมแพ้ต่อกระแสสวยด้วยแพทย์
บอกเอาไว้เลยค่ะว่าห้าปีเจอกันแน่
เจอแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบซะด้วย
ที่สำคัญวางแผนเตรียมแพทย์เอาไว้แล้วด้วยนะคะ
ต่อกระดูกก็ต้องมาทำตาสีฟ้าก็ต้องมี

นับจากนี้เธอจะสวยตลอดและไม่ยอมแก่เด็ดขาด
ด้านนางเอกตาคมพิงกี้สาวิกาก็เห็นด้วยจริงจัง
ว่าทุกวันนี้เรื่องศัลยกรรมใครก็ต้องทำ
เพราะมันคือเรื่องธรรมชาติ
จะสวยมาแต่เกิดหรือสวยด้วยแพทย์ก็คือสวยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
แต่สำหรับเธอนั้นยอมรับชัดว่าอนาคตก็คงมีถามหมอ
และยอมให้กับนวัตกรรมการแพทย์เหมือนกัน
ถ้าจะต้องจิ้มต้องเติมเธอว่าพอไหว
แต่ถ้าถึงขั้นขึ้นเขียงผ่าหน้าใหม่
อันนี้ไม่ไหวนะคะซิส
พิงกี้บอกกลัวเลือดจ้า
กลัวมากเรื่องของอะไรที่แบบเอาออกเอาเข้าเอาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้

ไม่น่าจะเป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของหน้าอกไม่ต้อง
เสริมอะไรต่างไม่ต้องค่ะ
ลองดูสิถ้าเกิดแบบถ้าหน้าอย่างนี้เสริมไปอีกอะ
ลองคิดว่าแบบสมมุติว่าฉีดปากอย่างนี้

เวลาเราอยู่ในกล้องหรือว่าเวลาคนที่เห็นก็จะรู้สึกแบบมันไม่เข้ากับเรามั้งคะ
สองนางเอกสองมุมผ่านไป
ขอดูมุมนางงามสุดปังมาริยาผุลลาบกันสักหน่อย
เพราะรายนี้ก็สวยจริงสวยจัง
ตารางนิ้วบนใบหน้าของเธอเรียกได้ว่าได้แม่มาหมดเลย
มาริยาบอกว่าเมื่อก่อนเธอไม่เห็นด้วยหรอก
กับการเสริมเติมแต่งคนเราต้องแฮปปี้ในสิ่งที่มี
แต่ทุกวันนี้เหรอถ้าหากใครจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
วิธีที่ไม่เดือดร้อนใครก็เป็นสิทธิที่ห้ามกันไม่ได้
กระทั่งตัวเธอเองก็ตามแม้จะยอมรับความสวยในแบบที่ตัวเองเป็น
แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าอนาคตก็เป็นเรื่องไม่แน่นอน
เพราะท้ายที่สุดเธอก็ยังอยากเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด
เราก็ต้องดูแลตัวเองทั้งภายในแล้วก็ทั้งภายนอก
ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของเลเซอร์ทำให้แบบโอเคเรารู้สึกกระชับขึ้นรู้สึกอ่อนโยนขึ้นมัน
มันก็มานวัตกรรมใหม่แบบมันก็ช่วยเราให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ
ก็เลยคิดว่าในอนาคตมันอาจจะมีละ
เมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม
เราก็น่าจะอยากจะปรับอยากจะเหมือนหลายคนนะ
เราเรา obsess เรื่อง youth นะทุกคนก็อยากจะดู young อะ
ซึ่งเราก็ไม่อยากคิดแบบนั้นแต่ว่าเราก็คิดอย่างนั้นค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันต้องมีแหละที่เราจะแบบทำให้ตัวเองรู้สึกดี
นี่คุณผู้ชมค่ะของแท้แน่นอนจะสวยจากข้างนอกเนี่ย

ขอให้ในใจเราเนี่ยสวยก็พอแล้ว
สุดยอดเลยนะคะ หลากหลายมุมมองเนาะ